ระหว่างนี้ไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับ
จิตใจคนเรานี่ยากแท้อย่างถึงนะยุคนี้สมัยนี้
เห็นว่าหน้าตาดีขับรถดีหน่อย
อย่าเพิ่งไว้ใจครับ เพราะว่าร้านหมูทอดเนี่ยเซ็งมากเลยคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ
คุณน้ำแข็งดูหน้าจอนี้นะครับมีคนขับรถเก๋งคันนี้มาจอด
แถวหน้าร้านขายลอตเตอรี่จะเป็นแผงลอตเตอรี่ตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
คนบนรถลงมาแล้วเดินไปซื้อหมูทอดแล้วขายข้าวเหนียวหมูทอด
สักพักหนึ่งกลับมาขึ้นรถแล้วรถก็ขับออกไป
ถ้าดูผิวเผินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ

คนที่ลงมาจากรถเก่งคันนี้
ไปเอาข้าวเหนียวหมูทอดไปแย่งถุงข้าวเหนียวหมูทอด
มาจากร้านค้าแล้วไม่ได้จ่ายเงินให้เขา
อ้างว่าโอนเงินไปแล้วแต่เงินมันยังไม่เข้าบัญชีร้านค้าเลย

วงจรปิดครับหน้าร้านขายลอตเตอรี่ในตลาดสดประชานิเวศสาม
ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีรถเก๋งสีเทาดำ
ขับมาจอดเทียบหน้าแผงลอตเตอรี่แผงนี้
เปิดประตูไปที่ร้านขายหมูทอด
ไม่กี่นาทีกลับมาพร้อมถุงหมูทอด

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสี่กันยายนครับ

ยังไม่รู้ตัวเลยว่าใครเป็นคนทำเพราะว่ายังตามตัวไม่เจอฮะ
ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยกันตรวจสอบหน่อยครับ
กลัวว่าจะไปทำแบบนี้กับร้านอื่น
ระหว่างนี้เราลงพื้นที่ไปที่ร้านรถเข็นขายหมูทอดปลาทอด

ลูกจ้างชาวกัมพูชาสองคนครับเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเย็นวันที่เกิดเรื่องเมื่อสี่กันยา
คนก่อเหตุขับรถยนต์มามากันสองคน
ผู้หญิงเนี่ยลงมาจากรถมาซื้อหมูทอดที่ร้านนี้

ซื้อหมูทอดพร้อมข้าวเหนียวบอกว่าเอาสามร้อยแปดสิบบาทจัดมาให้หน่อยจ้ะ
จากนั้นคนร้ายบอกว่าโอนเงินให้แล้วนะ

โอนเงินให้เกินจากราคาของที่ซื้อนะ

เดี๋ยวขอรับเป็นเงินทอนส่วนต่าง ร้อยห้าสิบ ก็แล้วกัน

หงายให้ดูบอกนี่จ้ายอด ห้าร้อยสามสิบ บาทโอนให้แล้วนะ

ยอดเงินยังไม่เข้ายังไม่ขึ้นในเครื่องเลย
ระหว่างนั้นก็เลยบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะลูกค้า
แต่ลูกค้าไม่รอครับลูกค้าทำยังไงรู้ไหมฮะ
แย่งถุงหมูทอดและข้าวเหนียวไปจากมือของพนักงานขายเลย

แล้วบอกว่ารีบมากไม่ไหวแล้วพอดีแม่ป่วยต้องรีบกลับไปเยี่ยมแม่
ขอเอาของมาก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเงินทอน หนึ่งร้อยห้าสิบ
ไปดื้อแบบนั้น พนักงานก็อึ้งสิครับ
เอ้าอียังวะทำไมเอาไปแบบนั้นเลยเนี่ย
ดูยอดเงินอ้าวนี่ผ่านไปสิบนาทีแล้วเงินก็ยังไม่เข้าสักที
เอาล่ะสงสัยโดนหลอกแน่เลย
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอ เล่เพทุบายแบบนี้
ก่อนหน้านี้ครับพนักงานบอกว่าเคยถูกหลอกมาแล้ว
ครั้งหนึ่งคล้ายกันเลยตอนนั้นเนี่ยคนร้ายมาซื้อของ
บอกว่าโอนไปให้ห้าร้อยนะขอเงินทอน
ก็แล้วกันขี้เกียจไปกดที่ตู้ไหมมาในรูปแบบเดียวกันเลย
หลังจากนั้นครับ ได้เงินทอนได้ของไปเสร็จรอบก่อนนะ

เหตุการณ์ครั้งที่แล้วพอนายจ้างรู้
นายจ้างก็ต้องหักค่าแรงพนักงานขายมาทั้งวี่ทั้งวัน

เพราะว่าคนร้ายมันได้เงินไปสองร้อยห้าสิบไงเงินทอนรอบนั้น
แต่รอบล่าสุดที่เจอเมื่อเย็นวันที่สี่กันยา
นายจ้างเขาเห็นใจก็คงพยายามป้องกันทุกทางแล้วแหละ
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้เป็นรอบสองนะฮะ
เลยไม่หักค่าแรงลองฟังครับ
เขาบอกว่า เขารีบไปโรงพยาบาลไปดูแม่
หนูก็ยังต่างยังไม่เข้าระบบหนูก็ยังไม่ให้เขา
เขาเขาก็เอาของไปแล้วก็ดู

ลูกจ้างผู้ชายบอกว่าเขาเองก็แปลกใจ
ตั้งแต่ตอนที่โชว์สลิปโอนเงินให้ดูแล้วแหละ
แอบถ่ายป้ายทะเบียนรถเอาไว้
แต่ปรากฏว่าภาพที่เห็นเมื่อกี้นี้

อ้าวเอาล่ะสิไม่มีป้ายทะเบียนติดท้ายรถ
แล้วยังไงล่ะเนี่ยจะตามตัวเจอไหม
สงสัยว่าน่าจะตั้งใจมาก่อเหตุแหละ
เห็นแค่ว่ารถสีแบบนี้ยี่ห้อนี้ที่ขับมา
แล้วก็มาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปครับ
ประมาณสิบนาทีอะพี่ ไม่เข้าครับ ก็ผมก็ออกขับมอเตอร์ไซค์ตามเขาไป ไปถึงเดอะมอลล์งามเมื่อวานครับ ไม่เจอครับเลยวนวิ่งรถกลับมาเหมือนเดิม แล้วเข้าไหม อ่าแล้วเราทำยังไง ตามไปถึงไหน เจอไหม
ผู้หญิงลงมาซื้อของ แต่ครั้งดูในรถว่ะไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายอะพี่ แต่ว่าเขาสตาร์ทรถทิ้งไว้ น่าจะเขาแบบตั้งใจมาแล้วอะคือรีบๆอย่าง
เดียวอะพี่คนเดียวแบบไวมากอะประมาณไม่ถึงห้านาทีอะไปแล้วสามร้อยแปดสิบบาท ครับ เรียบร้อย ส่วนนายจ้างบอกว่าให้ระมัดระวังเพิ่มเติม
โอ้โหหัวอกลูกจ้างนะ ก็พยายามระวังที่สุดแล้วนะ
หัวหน้าทำยังไงดีอะแต่ก็ดีครับที่รอบนี้นายจ้างเข้าใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ็บไปแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วมาโดนหลอกแบบนี้อีกพยายามระวังแล้วป้องกันแล้ว
แต่คนที่เขาจะเป็นขโมยจะทำแบบนี้นะ

ตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับเพราะว่าค่าเสียหายนั้นอาจจะยังไม่ได้มาก

แต่ถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้อย่าปล่อยผ่านนะ
และฝากคุณตำรวจในพื้นที่ด้วยย้ำอีกครั้งนะครับ

ที่ตลาดสดประชานิเวศสามตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี